โปรลิสเทโรเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อวานแพ้แล้วก็ทำให้อยู่ในโซนที่ลุ้นหนีตกชั้นนะครับ
มันมีหลายคู่ที่มีความคาบเกี่ยวกันครับ
โดยเฉพาะเกมที่สนามนี้ครับถือว่าสำคัญมากๆกับโปลิศเทโรนะครับ
นัดที่ สิบเก้า ของซีซั่นแล้ว เทโรบุกไปเยือนพัทยายูไนเต็ดอันดับ เจ็ด ครับ
ส่วนโปรลิสเทโรเนี่ยอันดับ สิบสี่ นี่เป็นจังหวะยิงฟรีคิกนะครับของจักรพันธ์ไพรสุวรรณครับ
ยิงไปติดเซฟแล้วก็พิชาอุทราครับตามไปซ้ำเจ้าถิ่นนำหนึ่งศูนย์นาทีที่สิบเอ็ด
จากนั้นนาที สามสิบสาม ครับ พัทยาหนี สองศูนย์ จากลูกมงจ่อๆของทางลูเคียนอาเมดา
ขึ้นเดี่ยวๆเลยครับ และครึ่งหลังนาที แปดสิบสี่ ท้ายเกมโดนอีกลูกหนึ่งครับ
ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับเติมขึ้นมา ยิงให้กับ โลมาสีน้ำเงินครับนำ
สามศูนย์ ทดเจ็บโปลิศเทโรมาได้ประตูปลอบใจครับจากการซ้ำของอ่องทู ดาวเตะพม่านะครับ
แต่ก็ไล่ไม่ทันจบเกมพัทยาเอาชนะไป สามต่อหนึ่ง มี สี่สิบสี่ แต้มรั้งอันดับเจ็ดค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ
ขณะที่โปรลิสเทโรนั้นมี สามสิบสาม คะแนนครับ ยังไม่พ้นจากโซนตกชั้น
นาที ยี่สิบหก นะครับทีมเยือนชุดขาวนี่แหละครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากการหม่งของชาตรีฉิมทะเลครับ
โอ้โหลูกนี้ กำลังขาก็ดีนะครับ ศีรษะกำลังคอนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ
เก่งคอหม่งทิศทางดีมากนะครับเจ้าเวหาของจริงครับชาตรี
แต่ว่าอีกแค่สองนาทีครับรัชนาถอรัญไพโรจน์ครับเปิดฟรีคิกจากฝั่งซ้ายนะครับ
บอลเนี่ยตก พื้นแล้วก็เสียบเสาไกลไปเลยครับ ทำให้ชัยนาทตีเสมอหนึ่ง
สิบ มี สามสิบเจ็ด คะแนน ห่างจากโซนตกชั้น สี่ แต้ม ส่วนชัยนาทนั้นหล่นมาอยู่ที่ สิบสาม ครับ
มีสามสิบห้าคะแนนอยู่เหนือจากโซนตกชั้นเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นครับ
อีกคู่ราชบุรีครับอันดับสิบเอ็ด เปิดบ้านต้อนรับเมืองทองยูไนเต็ดอันดับสามครับ
นาทีสิบห้าเจ้าถิ่นครับราชบุรีนำก่อนหนึ่งศูนย์ครับ
เปิดมาเหมือนจะไม่ดีแต่ว่าแก้ไขสุดยอดเลยนะครับ
ตาไวครับจ่ายเข้าในตบเข้ามาแล้วก็เป็นทาง

กระโดดแปรเล่นทางให้กับเมืองทอง

โอ้หายเจ็บกลับมาช่วยทีมในช่วงสำคัญเลยนะครับ

หลุดเข้าไปยิงที่เมืองทองแซงชนะ สองหนึ่ง ครับ
ช่วงหลังนี่โดนนำบ่อยแต่ก็แซงชนะตลอดนะครับ
เก็บเพิ่มเป็นห้าสิบสี่คะแนนครับกิเลนพยอง
ส่วนราชบุรีนั้นมี สามสิบห้า คะแนนเท่าเดิม

บุรีรำนะครับเอาชนะสุโขทัยไปสี่หนึ่ง
นครราชศรีมาครับเอาชนะราชนาวีสองต่อ
ต่างฝ่ายต่างเก็บชัยชนะได้นะครับดังนั้น

รอยต่อเท่าเดิมบุรีรำเจ็ดสิบสองแต้ม

แต่ว่ามีห้าสิบสี่แต้มเนี่ย

ระยะความห่างเนี่ยแต้มขาดบทลุ้นแชมป์

แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้จะเจอกัน

แล้วก็การท่าเรือมาที่สี่ครับ สี่สิบเก้า คะแนน

แต่ว่าประตูได้เสียนะครับ

อันดับที่ห้านะครับส่วนสถานการณ์ในการลุ้นหนีตกชั้นนะครับ
หนีตกชั้นเนี่ยชัยหน้าสามสิบห้าคะแนนนะครับ ก็พ้นจากโซนอันตรายมาอันดับเดียว
ก็ไล่มานะครับอันดับสิบสี่เนี่ยเทโรสามสิบสามแต้มเท่ากับสุโขทัย
แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยลบอยู่น้อยกว่าลบอยู่แปดลูกขณะที่สุโขทัยลบสิบห้านะครับ
ราชนาวีอันดับสิบหก ยี่สิบห้าแต้มอุบลยี่สิบเอ็ดแล้วก็แอร์ฟอร์สสิบสามคะแนน
อันนี้ตกชั้นไปแล้วอย่างเป็นทางการทีมแรกนะครับ
ดังนั้นสถานการณ์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นั้นก็ถือว่าสนุกเข้มข้นเรื่อย
สำหรับการลุ้นหนีตกชั้นของทุกทีมที่อยู่ในเรสโซนนะครับ